นักโภชนาการอาหารเพื่อสุขภาพ
และโค้ชเทรนเนอร์สุดแซ่บ
กลับมาแล้วค่ะ ช่วง

ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าเรียกแขก
คุณแม่บ้านได้เข้าครัวกันแบบรัวเลยทีเดียว

สมอง ผม สมองผมไปหมดแล้วตอนนี้ เสร็จแล้ว ไม่มีมันมัน ปึ๊บ
จริงก็ไม่ได้นับหรอกก็ใส่ไป ใส่เท่าที่

ทอดหมูให้ให้เป็นสีน้ำตาล ให้เป็นสวยๆสีน้ำตาลสวยๆพอ ไม่ต้องยังไม่ต้องให้มันสุกครับให้แค่ผิวด้านนอก ทอดนานแค่ไหนอะเชฟ ให้ผิวด้านนอกพอ ข้างในยังไม่ต้องสุกเหรอคะ ยังไม่ต้องสุกครับ เชฟแค่นี้พอแล้วมั้งเนาะ อ่าครับแล้วก็เดี๋ยวใส่กะปิครับ ใส่เลยเหรอคะ
ใส่ลงไปในนั้นนะฮะ เราจะไม่ใส่ลงไปด้านข้าง
มากเลยอะ เชฟ ไม่ ไม่มันอร่อยแม่รู้ไหมเนี่ย เสร็จแล้ว อ่าเมื่อมันเข้ากันดีแล้วใช่ไหมเราเติมน้ำ มันยังไม่ดีเลย เชฟ เนี่ ย มัน เข้ากันดีได้ ยังไงเรา รู้เหรอโอเคนี่ดียัง เชฟ อ่าดีละ อ่า ดีแล้วดีแล้ว
แล้วเราเติมน้ำ เติมน้ำลงไปเพื่อเราจะทำให้มันสุกแล้วให้มัน เติมน้ำ
มันจะเป็นแกงไหมอะเชฟ ไม่ครับหมูกะปิมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
ลักษณะก็คือเราจะทำให้แบบว่าเหมือนน้ำมันออกมาจากจากหมูจนกระทั่งมันเหือด

เอาหมูมาครับ เนี่ย เปื่อยแล้วหมู เราก็นำหมูเนี่ยนะคะที่เรา นั่น แล้ว ลงมาอุ้ยเชฟ แล้วน้ำนี้ ไม่ทิ้งใช่ ไหม ไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งไม่ทิ้งน้ำเก็บไว้ เอาหมู มาอุ้ย หมูดูดีมากเลยอะเชฟ น้ำ น้ำ เอาไหม อ๋อไม่ ทิ้งครับ ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง เก็บ ไว้ก่อน อ่า หมูนี้เหลือแค่นี้เองเหลือแค่นี้ครับ ต้องทำไงต่อให้เชฟทำให้ดู ก่อน สับ ละเอียดไหมคะ แล้ว เราก็สับครับ อ่าสับ จับ สับ อะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาส้อมดีกว่าเชฟมันกว่า จิ้ม ครับ สับ สับ สับละเอียดไหมเชฟ

ล่ะ ถูกไหม น้ำพริกหมูกะปิตอนนี้เราได้หมูกะปิแล้วนะคะ
ต่อไปช่วงหน้าเรามาทำน้ำพริกกันค่ะ ช่วงหน้าห้ามพลาด โอ้ยเชฟหิวแล้วว่ะ